คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้หน่อยค่ะเรื่องนี้เนี่ยหลานชายคุ้มคลั่ง
คลั่งขนาดที่ว่าตอนที่ตำรวจเข้าไปเนี่ยนะ
ยังด่าทอยายอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ
โวยวายตำรวจเข้าระงับเหตุเจอกับสถานการณ์แบบนี้ค่ะ

ที่เขาโวยวายตะโกนคุ้มคลั่ง
แล้วเนี่ยอยู่ในบ้านนี้ถามว่าบ้านเขาหรือเปล่า
จริงบ้านหลังนี้ก็ไม่ใช่บ้านเขานะ

ตำรวจก็ต้องเจรจาอยู่ตรงหน้าต่างแบบนี้

ตำรวจที่สพเมืองนครศรีธรรมราชพอได้รับแจ้งเหตุแล้วก็รีบไปเลย
คนที่โวยวายเสียงดังอยู่คือนายจารุวัฒน์เทียมทันอายุสี่สิบสองปี
ซึ่ง มียายนะยายของนายจารุวัฒน์เนี่ยก็คือคุณยายประกอบสมหวัง
จารุวัฒน์ที่เป็นหลานยายน่ะตะโกนด่ายายอยู่นั่นน่ะ
ตำรวจก็พยายามจะคุยจะเกลี้ยกล่อมวอไปด้วย

พอกำลังเสริมมาเสร็จปั๊บเนี่ยตัวนายจารุวัฒน์ก็ปีนหน้าต่าง
ออกมาจากตัวบ้านตำรวจถึงล็อกตัวเอาไว้ได้ไง
ตัวยายประกอบเนี่ยเล่าให้ฟังว่าจริงบ้านนี้เป็นบ้านของลูกสาวฉัน
อ้าวแต่ถามว่าเป็นบ้านของแม่แม่ของจารุวัฒน์ไหม
ไม่ใช่บ้านหลังนี้มีศักดิ์เป็น
เจ้าของเนี่ยมีศักดิ์เป็นน้าของจารุวัฒน์
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยแม่ของจารุวัฒน์เนี่ยก็เคยอยู่ที่นี่
แต่แม่ของจารุวัฒน์เสียชีวิตไปเมื่อสองปีที่แล้ว
แล้วจากการตรวจสอบเนี่ยตัวนายจารุวัฒน์เนี่ยนะคะ
เคยโดนจับคดียาเสพติดจำคุกที่เรือนจำปากพนังในสามปี

เครียดตรอมใจจนช็อกเสียชีวิตนะคะ
ทีนี้หลังจากแม่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยตัวนายจารุวัฒน์ก็พ้นโทษออกมา
ก็ก่อเหตุคืออารวาสต่อเนื่องคุณผู้ชม
ปีนเข้าบ้านหลังนี้เข้าไปขโมยของด้วย
ตำรวจก็แจ้งข้อหาละค่ะลักทรัพย์ในเคหาสถาน

ไม่รู้ว่าที่โวยวายคุ้มคลั่งไปโดนตัวไหนมา
ก็ต้องคุมตัวไปตรวจหาสารเสพติด
แน่นอนถ้าเกิดว่าตรวจแล้วเจอฉี่ม่วง
มีสารเสพติดก็ต้องโดนแจ้งข้อหาเพิ่มเติมภายหลังต่อไปด้วยนะคะ